ต้องขอโทษด้วยเป็นคนที่ไม่สามารถก้มหัวให้ใครได้

ผมไปศึกษามาแล้ววิธีการไม่ลืมเนื้อมันมี

เช่าฟาดฝัดฟัก
เย็นฟาดฟัดฟัก
ผมเชื่อแล้วครับว่าคนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด

รับปืนครับ รับปืนรับทำไมคะรับปืนทำไม
เราจะได้มีกันและกันครับ
คนนี้เขาไม่ใช่ต้นหอมคนนี้เขาเป๊กกี้
เคืองแล้วเดินออกไปเลยแต่ว่าช่วงนี้ต้องผ่อนบ้าน
พรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
คุณสิงห์เสน่ห์ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน